จิรัตน์ทองสุวรรณฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ

ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณของกระทรวงกลาโหม
ซึ่งไม่ได้ปรากฏในเอกสารงบประมาณ

กองทัพบกครับทำสัญญาจ้างมูลค่ารวม เจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เครื่อง ตกเครื่องละ หนึ่งหมื่น บาทถ้วน
ไอ้ไม้ล้างป่าช้าที่พอแงะข้างในดูแล้วมันมันว่างเปล่านั่นแหละครับ
สุดท้ายมันก็แค่กล่องพลาสติกเปล่าสีดำที่มีหนวดกุ้งโผล่มาแง่งหนึ่ง
ชี้ไปชี้มาได้ ซึ่งวันนี้เรายังไม่ได้ข้อสรุปนะครับคดี
สี่ปีที่แล้วครับท่านประธานประเทศไทยซื้อมาทั้งหมดแปดร้อยสี่สิบแปดเครื่อง
จากหลายหน่วยงาน กองทัพบกครับซื้อมากที่สุด เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เครื่องตามสัญญาเลยครับ
และเมื่อผมพยายามครับท่านประธานที่จะขอข้อมูลรายละเอียดของสัญญา
ท่านก็บอกว่าเป็นความลับให้ไม่ได้ผมก็เลยสงสัยครับอยากจะถามครับวันนี้
กลาโหมนี่เอาเงินภาษีประชาชนไปช่วยในพลไม่กี่คน
ให้รอดพ้นคดีหรือเปล่า ทราบไหมครับวันนี้
โดนโทษติดคุกออกจากคุกมาสองปีแล้ว เรายังไม่ได้ข้อสรุปเลย
ข้อสรุปก็คือชี้มูลไม่ได้ แล้วก็เลื่อนออกไปอีกไม่รู้เมื่อไหร่
แต่ไม่เป็นไรท่านประธานไม่เป็นไรครับคือเรื่องพวกนี้เอาไว้ก่อน
จะจ้างตรวจสอบแล้วมันส่งผลกับการชี้มูลความผิดหรือเปล่า
จะรับส่งลูกกันหรือเปล่าเอาไว้ก่อนเพราะว่านี่เป็นเวทีงบประมาณ
เพราะฉะนั้นผมมีประเด็นคำถามแค่ประเด็นประเด็นเดียวครับ
อยากให้ท่านรัฐมนตรีกลาโหม ชี้แจงหน่อยครับ
แค่ประเด็นเดียวเท่านั้นว่า ไอ้ ผมอยากรู้กลาโหมนี่
เอาเงินภาษีพี่น้องประชาชน เจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
ไปจ้างเขาตรวจสอบกล่องพลาสติกเปล่าสีดำในราคาชิ้นละ หนึ่งหมื่น บาท
จำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดชิ้น เพื่อ เพื่ออะไรครับ ตรวจทำไมครับ
คือทั้งโลกเขาก็รู้ข้างในมันไม่มีอะไรอะ
คือถ้าใช้งบแบบไร้สติสตางค์ขนาดนี้กับไอ้แค่แงะกล่องพลาสติกออก
ขันน็อตสิบสี่ตัวได้หมื่นบาท โอ้โห รวยเละสิครับอย่างนี้
แล้วทำไมต้องตรวจมันทุกเครื่องครับ ตรวจเครื่องเดียวมันก็รู้ทั้งล็อตแล้วอะ
สุดท้ายนะครับท่านประธานอยากให้ชี้แจงหน่อยครับ
แล้วก็อยากจะบอกท่านนายกว่าพวกเราอ่านเอกสารงบประมาณครับ
เราถึงเห็นไงครับว่ามันไม่มีรายการสองรายการนี้
งบประมาณปีที่แล้ว แนะนำเลยครับท่านนายก
ท่านต้องอ่านเอกสารงบประมาณครับที่ท่านอนุมัติเนี่ย
อ่านบ้างครับจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
ไม่ต้องไปอ่านนิตยสารทำบ้านแต่งสวนอะไรหรอกครับ
แม่ ก็ท่านอยู่บ้านหลวงในค่ายทหารจะไปแต่งสวนอะไร
ตอบด้วยนะครับท่านชายชาญอยู่ข้างหลังผมเห็นอยู่
บกวนด้วยครับประชาชนรอฟังคำตอบอยู่ครับ